กรณี การแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกของทีมชุดใหญ่นะครับ
ที่จะแข่งขันวันที่แปดถึงสิบสี่มิถุนายน
ซึ่งก็จะคาบเกี่ยวกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ
แข่งขันวันที่หนึ่งถึงสิบเก้ามิถุนายนที่ประเทศอุสเบกิฐานนะครับ
เพราะว่านักเตะบางคนเนี่ยเป็นที่ต้องการทั้งสองชุดเลยนะครับ
สุดท้ายแล้วก็จะมีการคุยรายละเอียดปีกย่อยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ